ต่อกันที่นักธุรกิจท่านหนึ่งเป็นดาราแต่เมื่อวานนี้เขารับบทเป็นนักธุรกิจท่านหนึ่งนะคะเพราะว่า
ธุรกิจของเขาเนี่ยเปิดมาแล้วยาวนานถึงสิบเอ็ดปีค่ะคุณผู้ชมค่ะการันตีความสำเร็จเนาะ
จากบทบาทนักธุรกิจที่เด่นชัดแล้วเนี่ยคุณพุทธแล้วก็คุณจุ๋ยยังมีอีกบทบาทที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ
น้องพีเจได้ทำการยึดพื้นที่ไอจีไว้หมดแล้ว ตอนนี้เนี่ยโอ้โหกำลังน่ารักน่าชังผมดกมากโอ้
หน้าตาดีมากคิ้วโดก หน้าชัดมากพี่แจ๊คชัดเร็วมาก
แปลงร่างเป็นหมีแพนด้าวัยรุ่นนอนน้อยแต่นอนนะอันนี้ดิฉันเข้าใจ
คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ก็จะเข้าใจดีใช่ค่ะส่วนแม่จุ๋ยเองเนี่ย
เขาก็แอบมาสายมูเหมือนกันมูอะไรรู้ไหม มูเรื่องเครื่องหน้าของน้องพีเจ มูอะไรคะ
ยังไงอะ เออขนาดว่าขนาดนี้เลยนะน้องพีเจหล่อแบบนี้เนี่ย
เพราะว่าคุณแม่เนี่ยเขาสวดมนต์ขอเลย ขอให้ลูกหน้าชัดแบบนี้ว่าแล้ว
แต่ดูชัดๆดูดิตาก็ชัดจมูกก็โด่งปากเป็นกระจับแล้วผมดกมากนี่คือเขา
เขาเข้าไปมูยังไงไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
เดือนแรกเลี้ยงยี่สิบสี่ชั่วโมง

ลงตึ้งไงคะทุกคน

ชั่วโมงก็คือพุธจะเป็นกะกลางคืน

เราต้องมีเวลาให้เขาจริงอะไรอย่างนี้

เรามีพี่เลี้ยงสักคนหนึ่งดีไหม
แต่เครื่องหน้าเขาชัดมากเลยพี่จุ๋ย โอ้ยหนูแบบเดชะบุญดีใจมาก

คือไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกจะแบบออกมาแบบไหนนึกออกไหม
เราได้แต่สวดมนต์ภาวนา
ขอให้เขาแบบแข็งแรงสมบูรณ์
ครบทุกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็มีคำหนึ่งที่แบบว่าอยากให้ลูกแบบ
เหมือนผมผมมาผมโดกคิ้วได้หนูนะอะไรอย่างนี้
นึกออกป่ะก็ได้มาจริงเอาส่วน
เอาส่วนดีของแม่เอาส่วนดีของพ่อ
แล้วเอามารวมกันเป็นหนูนะลูกอะไรอย่างนี้

นึกว่าจะไม่มีส่วนดีของพ่อ คุ้นอยู่นะคะ
กับของแม่มาซึ่งก็ได้มาจริงนะพี่แจ๊คเนาะ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะบอสพุทธเนี่ยเขาเจ็บขาใช่ไหมคะ
เตะฟุตบอลมาแต่ปรากฏว่าเนี่ยคือต้องผ่าตัดเลยนะ

พรีเซนเตอร์ของเขาค่ะอิงฟ้าวราหะ
แต่แน่แต่แน่เนี่ยก็เพิ่งฟาดเคราะห์มาเหมือนกันค่ะ

ปกติเวลาโชว์เนี่ยเธอจะใส่เต็มใช่ไหมคะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะก็คือเซฟข้อเท้ามาก่อนเลย
รอหายเมื่อไหร่จะกลับมาลีลาแซ่บเหมือนเดิมแน่นอนจ้ะ
ซึ่งอิงฟ้าบอกนะคะว่าการฟาดเคราะห์ในปีนี้

คือปีที่แล้วหนูก็มีแบบเรื่องราวไม่ดีเหมือนกัน
ฟาดเคาะแล้วชีวิตมันปังขึ้น
หวังว่าปีนี้น่าจะปังมากขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ
ไปฉีดยารักษาโดยตรง

แต่ว่าก็ยังออกกำลังกายหรือยังวิ่งไม่ได้

ใช่แต่แต่ชีวิตก็เปลี่ยนนะปีที่แล้ว
คุณผู้ชมเจอตัวอิงฟ้าทั้งทีนะคะ

เพราะว่าบอสนวัฒน์ประกาศกล้าวเลยค่ะ
อิงฟ้าลูกอีกเจ็ดปีค่อยมีแฟนนะลูกนะ

เอาจริงเข้าใจพ่อเป็นห่วงจริงนะคะ
พูดในโทนที่ห่วงใยไม่เกี่ยวว่าจำนวนเท่าไหร่

แต่เราสังเกตอาการนะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู
พอได้ยินจำนวนเจ็ดปีถึงกับกุมขมับเลย
ไม่ตกใจเพราะรู้อยู่แล้วว่ามัน
โอ้โหมันก็มันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอนาคต
มันพูดไม่ได้วันนี้บอกว่าอ๋อได้อยู่แล้วค่ะ
แต่ถ้าในอนาคตมันไม่ได้เราไม่พูดดีกว่า
ให้มันเป็นเรื่องของแบบแต่นะตอนนี้ปัจจุบันเราโฟกัสกับตัวเอง
แล้วก็กับงานทำทุกอย่างให้เต็มที่ก็โอเคแล้วค่ะ
เอาจริงมันเป็นเรื่องของอนาคตเนอะมันไม่มีใครรู้ขนาด
พรุ่งนี้เรายังไม่รู้เลยอะไรจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาแค่พูดในลักษณะที่เหมือนแบบว่าเป็นห่วงเราว่าแบบเอออยากให้เราโฟกัสเรื่องของงานแล้วก็อนาคตของเราประมาณนั้นเองค่ะซึ่งจริงๆไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลขหรอกหนูว่านะอยู่ที่เวลาและความเหมาะสมมากกว่า ค่ะก็ต้องเข้าใจค่ะเคลียร์กันอีกประเด็นคุณผู้ชมอิงฟ้าเคลียร์
เมื่อวานนี้คือการที่รับงานในฐานะพรีเซนเตอร์ของเมพรีมายา
นี่เป็นข่าวดังนะคะอิงฟ้าบอกว่าเป็นเพียงแค่การทำงาน
ในฐานะพรีเซนเตอร์เท่านั้นไม่น่าจะเกี่ยวกับ
สินค้าที่มีคดีความทางกฎหมายแล้วนะคะ
หลังจากนี้นะคะทางกองประกวดคงจะเข้มงวดมากขึ้นไปอีกสำหรับการ

แต่เรื่องที่เธอไปออกรายการแล้วเล่าประสบการณ์วัยเด็กคุณผู้ชม
ก็เคยเกือบถูกละเมิดทางเพศ
ตอนนั้นอายุประมาณสิบห้าสิบหกปีเอง
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ

เกิดจากคนที่สติไม่ดีบุกเข้ามาคุณผู้ชม

เพราะดีที่คุณพ่อคุณแม่ของเธอเข้ามาเจอทันนะคะ

ภายหลังครอบครัวก็ย้ายบ้านหนีไปเลยนะคะ
เพราะว่าไม่อยากจะเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะ

สมัยนี้เรานั่งอยู่บ้านดีไม่ได้ออกไปข้างนอก

สาววัยแรกรุ่นนี้ก็ต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่เป็นเพื่อนเนาะอันตรายมาก
เลยอะ ภัยใกล้ตัวจริงๆก็ระวัดระวังด้วยคุณผู้ชม